มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะหนุ่มอายุสามสิบห้าปี
ขับรถกระบะจะไปส่งของจากลำปางไปเชียงใหม่
แล้วระหว่างทางก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนตลอดนะ

ก็เลยไปหาที่จอดรถก็คือไปจอดรถในปั๊มน้ำมัน
สักพักหนึ่งก็เสียชีวิตภายในรถ
ทีนี้คุณผู้ชมสาเหตุเบื้องต้นสำหรับการเสียชีวิตครั้งนี้
ตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของโรคนั่นแหละ
ประจำตัวที่เขาเป็นอยู่นะคะ
ตำรวจสพสารพีพร้อมด้วยทีมแพทย์

เหตุชายเสียชีวิตที่ลานจอดรถของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายเชียงใหม่ลำปางตำบลสารพีอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะพบรถกระบะคันนี้แหละ
รถกระบะโตโยต้าตอนเดียวสีขาวติดตั้งโครงเหล็กจอดอยู่นะคะ

ไปพบศพนายชัยยุทธหลวงสาวอายุ สามสิบห้า ปี พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดตาก
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะที่นั่งคนขับ
สภาพศพก็คือเอียงตัวลงมาที่เบาะ ข้างคนขับ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
ชนะสูตรเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากหัวใจล้มเหลว
เพราะว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วก็ภายในรถเนี่ยยังพบถุงยาด้วยนะถุงยารักษาโรคความดันอยู่ด้วย
สอบสวนทราบว่าผู้ตายมีอาชีพขับรถส่งของ
ก่อนเกิดเหตุขับรถกระบะมาจากจังหวัดลำปาง
เพื่อที่จะไปรับของที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยระหว่างทางก็มีการโทรศัพท์พูดคุย
คือลักษณะการพูดคุยประชุมสายกับเพื่อนหลายคน
พูดคุยกับเพื่อนในกลุ่มอาชีพเดียวกัน
แต่พอเข้าเขตจังหวัดเชียงใหม่

ผู้ตายมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงจึงแวะพักปั๊มน้ำมัน
พยายามที่จะเรียกชื่อผู้ตายผ่านทางโทรศัพท์
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ไม่มีคนรับจึงตัดสินใจโทรศัพท์ให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆที่จุดเกิดเหตุเนี่ยขับรถมาดูที่สุดก็พบผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการส่งศพ
นายชัยยุทธไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อให้แพทย์ชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปค่ะ